คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับไบรท์นรพัฒน์คนนี้บอกเลยว่า
หล่อไม่พอกระตันยูด้วยจ้ะพ่อรักคุณพ่อรักคุณแม่จำได้ไหม
ข่าวก่อนหน้านี้ซื้อทองให้แม่หนึ่งกิโลซื้อที่ดินเป็นภูเขาเลย
ให้คุณพ่อ เปย์แบบสุดนะคะล่าสุดไบร์ทบอกเลยว่าที่ทุ่มเทให้คุณพ่อคุณแม่
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเอาพูดจริงอย่าใช้คำว่าลำบากบ้านผมยากจนเลย
นี้เลยยากจนจริงเห็นแม่มาตั้งแต่เด็กเนี่ยแม่กินแต่ไข่เก็บตังค์ให้น้องไบร์ทเนี่ย
ไปเรียนคราวนี้พอตัวเองเนี่ยเริ่มลืมตาอ้าปากได้เริ่มมีรายได้
อยากให้พ่อแม่ลืมความลำบากนั้นไปเลยให้เราได้กินอยู่สบายกันค่ะ
และอาจจะเป็นเพราะว่าความกระตันยูนี่แหละคุณผู้ชมก็เลยทำให้ดวงของหนุ่มไบรท์ตอนนี้
เขาบอกเป็นผู้ชายดวงเปิดหยิบจับทำอะไรดูดีไปหมด
อย่างล่าสุดละครเรื่องใหม่ค่ะเล่นเป็นจอมยุทธ์ไม่ธรรมดา
นี่ไงนี่ไงเออน่าดูนะ พระเอกจีนเลย
หวังอีเทียน กำลังจะได้ลงได้ติดตามกันแล้วนะ
เดือนกรกฎาคมนี่ฉี่เฉินชื่ออะไรก็ไม่รู้เออแต่ว่าเท่ดีเออนะ
หลังจากที่ซื้อทองซื้อภูเขาให้คุณพ่อคุณแม่ไปแล้วนะ
หนุ่มไบร์ทก็เตรียมเก็บเงินทำบิ๊กเซอร์ไพรส์
คุณพ่อคุณแม่ยังไม่ทันหุบยิ้มจากเซอร์ไพรส์ครั้งก่อนเลยคราวนี้
เดี๋ยวจะได้ยิ้มอีกรอบหนึ่งหวังใจว่าพ่อกับแม่ถ้าเห็นสิ่งนี้แล้ว
ขนาดนี้ยกให้ไบร์ทเป็นอภิชาตบุตรตัวจริงเสียงจริงไปเลยค่ะ
กรี๊ดออกมาสิครับกรี๊ดสิครับ
อภิชาตบุตรไปเลยเนาะไบร์ทอะไรอย่างเงี้ย อืมก็ก็ดีใจครับ

ก็ไม่เชื่อว่าวันหนึ่งเราจะทำให้แม่ได้ขนาดนี้
แต่ว่าถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้เราก็จะทำได้ครับ

ครับอันไหนดีผมก็เชื่ออันไหนไม่ดีผมก็ไม่เชื่อครับ ดีนะคะ ดิฉันชอบเป็นคนดูดวงเหมือนดิฉันเลยก็คืออันไหนดีเราก็เชื่ออันไหนไม่ดีว้ายหมอไม่แม่น ว้าวเปลี่ยนหมอเปลี่ยนหมอ เปลี่ยนหมอ สรุปก็คือเชื่อเชื่อตัวเองดีกว่าเออ เชื่อเชื่อ